ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยจ่าเบิร์ตนะฮะ เป็นจ่าตำรวจที่จังหวัดตรัง ค่ะ
เป็นหน่วยสวาสตร์ด้วยเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองตรัง
พกปืนไปด้วย แล้วไปคำเมนต์กับโต๊ะข้าง ค่ะ
ไปยิงเขาตายนะฮะตายไปหนึ่งเจ็บไปสองตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ
ดูหลังเกิดเหตุหลังจากยิงกันเจ็บยิงกันตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นในเทคในผับแห่งนี้ฮะ
หลังจากสิ้นเสียงปืนค่ะนี่ฮะคนในสถานบันเทิงที่ก้มหมอบก้มหลบกันอยู่เนี่ย
ยกมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ คือตอนนั้นมันแบบโอ้โห
ชุลมุนวุ่นวายอื้ออึงไปหมดนะฮะ มีคนตายไปหนึ่งเจ็บไปสองนะครับ
ผู้ชมครับ บางคนก็ลุกขึ้นยืนแล้ว ค่ะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเข้ามาตรวจสอบแล้วนี่ฮะคลิปหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตยังนอนอยู่ที่พื้นนะฮะตอนนั้น คนเจ็บด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนนี้
ในสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะฮะสพเมืองตรังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาดื่มกินเนี่ย ยิงกันเสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บอีกสอง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายจิตกรคงจันทร์ชื่อเล่นชื่อขาวนะครับอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นคนสนิทของนักการเมืองท้องถิ่นด้วย ค่ะ แล้วกระสุนที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหทุกผู้ชมฮะ
เข้าที่ด้านหลังศีรษะนะฮะเข้าทางด้านหลังนะฮะสองนัดกระสุนทะลุปากนะครับ
เข้าสมัครหลังด้านซ้ายสามนัดชายโครงขวาอีกหนึ่งนัดต้นแขนขวาอีกสามนัด
รวมแล้วโดนยิงไปเก้านัดนะฮะ มีคนเจ็บอีกสองคนนะครับ
เป็นเพื่อนของผู้ตายนะฮะคนหนึ่งชื่อเอกพฤษเพชรรัตน์อายุอายุสามสิบสี่นะครับชื่อ
เล่นชื่อต้อมนะฮะ ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
ข้อเท้าซ้ายหนึ่งนัดแล้วอีกคนนึงยังไม่ทราบชื่อนะฮะ
นี่บาดเจ็บเหมือนกันถูกกระสุนยิงนะฮะเข้าข้อศอกซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ จุดที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ปลอก หัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัวมีลูกกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัด
ขณะเดียวกันหลังจากเกิดเหตุนะครับกาดของร้านเนี่ยบอกว่าได้เข้าไปแย่งปืนจากคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ปืนที่แย่งมาได้เป็นปืนกล็อกขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกพร้อมกับแมกกาซีน
แต่คนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปได้นะครับถูกแย่งปืนแต่ก็สามารถหลบหนีไปได้
คนก่อเหตุเป็นตำรวจนะฮะ ชื่อจ่าสิบตำรวจชุติพลนาคแก้ว ชื่อเล่นชื่อเบิร์ต
เขาเรียกกันว่าจ่าเบิร์ตนี่ฮะตำแหน่งเนี่ยเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบราม
ของสพบ้านหนองเอื้อง อยู่ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
แต่ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยหนีไปได้นะครับ
จ่าเบิร์ตนี่หนีไปกับเพื่อนที่มาด้วยกันนะฮะ
มากับเพื่อนอีกสองคนที่เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับขับรถหนีไป นะฮะซึ่งจาก
ข้อมูลในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าทั้งสองฝั่ง

กับฝั่งของจ่าเบิร์ตที่ก่อเหตุเป็นลูกค้าประจำ
กลุ่มของผู้ตายเข้ามากันสามคนนะฮะ เข้ามาในร้านประมาณ เที่ยงคืนนะครับ
แล้วไปนั่งอยู่ที่โต๊ะหมายเลขยี่สิบนะ ครับหลังจากนั้นจ่าเบิร์ตก็มากับ ค่ะ
เพื่อนตำรวจอีกสองคนนะรวมเป็นสามคนเหมือนกัน มานั่งที่โต๊ะหมาย
เลขยี่สิบสาม ซึ่งซึ่งทางฝั่งตำรวจเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตกาดของร้านแห่งนี้
ด้วยนะฮะเพิ่งลาออกกันได้สักประมาณหนึ่งเดือน ทั้งหมดเนี่ยเข้ามา

ในช่วงประมาณสามทุ่มนะในฝั่งของตำรวจฝั่งผู้ตายมาเที่ยงคืนแล้ว
มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนที่อยู่ใน
สถานบันเทิงแห่งนี้ แล้วเขาเล่าให้ฟังนะฮะ บอกว่าจ่าเบิร์ตกับ
เพื่อนตำรวจเนี่ยมานั่งดื่มกินกัน แล้วเมาหนักมาก คาดว่า จะเมา
มาจากที่อื่นก่อนแล้วด้วย ทีนี้เนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือ
จ่าเบิร์ตเนี่ย ไม่รู้เมาแบบไหนอะไรยังไงถีบเก้าอี้ กระเด็นไป
โดน นายจิตกรหรือว่าขาวผู้ตายที่อยู่อีกโต๊ะหนึ่ง อ่าทีนี้ฝั่ง ค่ะ
ของนายจิตรกรเขาก็โมโห ลุกขึ้นมาเนี่ยไปผลักจ่าเบิร์ต แล้วก็ อืม
เดินขึ้นไป ทางบันไดชั้นสองไม่รู้ว่าจะเดินหนีหรือจะอะไร
ยังไงเอาเป็นว่าจังหวะนั้นเนี่ยที่นายจิตกรเนี่ยเขาเดินขึ้นบันไดชั้น
ไปเนี่ยของสถานบันเทิงเนี่ยจ่าเบิร์ตชักปืนขึ้นมานะฮะ แล้ว
เดินไปตามไปประกบทางข้างหลังเขาแล้วยิงใส่จากทางข้าง
หลังเลยนะฮะ กระสุนมันถึงเข้าศีรษะด้านหลังคุณเขียนมาสอน เข้าสะบักด้าน โอ้โห
หลังคือเขาเขาหันหลังอยู่ ยิงใส่ไปเก้านัดจนเขาล้มฟุบ
เสียชีวิตคาที่เพื่อนของผู้ตายก็ลุกขึ้นจากโต๊ะจะไปช่วย
โดนยิงไปด้วย เจ็บไปอีกสองคน ค่ะ
ขึ้นแล้วก็ผลักคนยิงอะค่ะออกแล้วก็เดินขึ้นมาทางบันไดชั้น

ตอนนั้น ไม่เยอะค่ะ ลูกค้าประมาณยี่สิบโต๊ะค่ะ ลูกค้า อืม แล้วคนยิ่งเคยเห็นมามาที่

เขาเป็นตำรวจดูแลลานคนเก่าค่ะ แล้วก็ออกจากลานไปประมาณหนึ่งเดือน
นั่นเท่ากับว่าตำรวจพกปืนไปเที่ยวเทคเที่ยวผับ
ใช่คือเข้าใจว่าเป็นตำรวจด้วยอาชีพ
ก็ต้องมีปืนครอบครองปืนพกพาปืน
แต่ให้มีปืนเอาไว้ปฏิบัติหน้าที่นะ

ไม่ใช่เอาปืนไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็ไปยิงคนอื่นเขาตายนะ
คือออกเวรนอกเวลาราชการคุณไปท่องไปเที่ยวก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก

แต่นี่เห็นไหมคุณพกปืนติดตัวตลอดพกปืนไปด้วยเนี่ย
พอเมาขึ้นมาแล้วนี่ไปยิงเขาตายเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่หลบหนีไปแล้วเนี่ย
จ่าเบิร์ตยังยังไปขโมยปืนของทางราชการต่อนะฮะ
คือเช้าวันนี้ทางชุด ปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าหน่วยสวาทเนี่ย

ปิดล้อมที่ทำงานของหน่วยสวาสตร์เอง
ซึ่งอยู่ในรั้วด้านหลังของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
เพราะจ่าเบิร์ตหลังจากเมื่อคืนนี้หนีออกมาจากสถานบันเทิงที่ก่อเหตุ
กลับเข้ามาที่นี่นะฮะที่ที่ทำงานเนี่ย

แล้วทิ้งโทรศัพท์มือถือของตัวเองเอาไว้ที่นี่เพื่อป้องกันการติดตามตัว
คือกาดที่ร้านเขาแย่งปืนของตัวเองเอาไว้ได้
ก็เลยมาขโมยปืนจากทางหน่วยสวาสตร์ที่ตัวเองเนี่ย ทำงานอยู่ที่ชุดนี้
ตอนนี้ก็เลยแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะครับตั้งแต่เช้านะฮะชุดแรกเดินลาดตระเวนรอบๆ
พื้นที่แถวนี้เลย เผื่อจะยังหลบหนีกบดานอยู่อีกชุดนึงเนี่ยก็ไปตามบ้านของ
เหตุเมื่อคืนนี้ มีทางหุ้นส่วนของร้านเนี่ย มาร่วมตรวจสอบมาชี้จุดให้เจ้าหน้าที่ดูด้วย
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นการทำผิดส่วนตัวนะ
ก็จะต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะรวมทั้งคนเจ็บคนตายด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจ่าเบิร์ตหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปที่ไหน
ทางตำรวจได้ไปเชิญตัวแม่แล้วก็เมียของจ่าเบิร์ตมาแล้ว
เบื้องต้นตอนนี้ในส่วนของทางราชการเนี่ย สั่งไล่ออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วนะฮะ
สำหรับจาเบิร์ต ถ้าจะถามถึงพฤติกรรมหรือว่านิสัยส่วนตัว
ตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาจ่าเบิร์ตก็ดูเป็นคนเรียบร้อยใจเย็น
แต่ปมสาเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรคาดว่าอาจจะเขม่นกันในร้าน
แต่ยังไม่ตัดประเด็นชู้สาวทิ้ง ตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะฮะ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับจ่าเบิร์ตข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาพยายามฆ่า รวมทั้งข้อหาเรื่องการพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ
หุ้นส่วนของร้านที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าปกติ ทางร้านจะมีการตรวจอาวุธก่อนเข้าร้านทุกคนนะฮะ
อันนี้เขายืนยันนะ แล้วบอกว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
ที่จะตรวจทุกจุด มีกาดอยู่หน้าร้านด้วย
ตำรวจที่ก่อเหตุเป็นกาดเก่าทำงานที่นี่
คือทางร้านบอกก็เสียใจนะแต่มันไม่ใช่ความผิดของร้าน
ใช่เขาบอกว่าอย่าสั่งปิดร้านได้ไหม
นี่ก็เพิ่งฟื้นเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวยามค่ำคืนหลังจากผ่านพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ไป
ถ้าสั่งปิดร้านอีกพนักงานอีกหลายชีวิตต้องเดือดร้อน
คือหุ้นส่วนร้านเขายืนยันว่า
ตรวจอาวุธก่อนเข้าร้านทุกคนมีกล้องวงจรปิด
ทุกจุด มีกาด อยู่หน้า ร้าน อ่าโดยเฉพาะตัวของ
แต่แหมบอกผู้ก่อเหตุเป็นกาดเก่า

สั่งการให้เร่งตามตัวจ่าเบิร์ตมาดำเนินคดีค่ะ
สั่งตรวจสอบว่าแล้วทำไมจ่าเบิร์ตนำปืนของราชการไปใช้ในการก่อเหตุ
ส่วนงานของจ่าเบิร์ตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ปืนด้วยซ้ำค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลานอกราชการค่ะ
และถ้าพบว่าผู้บังคับบัญชาบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องนี้
ผู้บังคับบัญชาโดนด้วยนะคะจะโดนโทษทางวินัยด้วย
ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบต่อภาพลักษณ์

ก็เลยกำชับทุกหน่วยให้ป้องกันและนำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียน
ก็ต้องถอดบทเรียนกันอีกแล้วอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พบตรบอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ปืนหลวงอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้ในเวลาไหนได้บ้างอะไรต่างๆครับซึ่งการไปสถานบริการก็ดีเนี่ยก็ไม่ควรและตัวเองก็ไม่ได้รับผิดชอบในพื้นที่ไม่ใช่เป็นสายตรวจที่ออกไปทำงานนะ
อันนี้ก็ไม่ควรที่จะพกปืน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณกั้งพัชรวริน
ลงพื้นที่ไปที่ วัดนางหลาดนะครับ

เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายจิตกร
หรือว่าในขาววัยสามสิบสองปีที่ถูกจ่าเบิร์ตยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
วันนี้ก็รับศพมาแล้ว
้าชายของผู้ตายบอกว่าหลังรู้ข่าวก็ตกใจมาก
หลานชายยังไม่มีครอบครัวนะครับ
มีพี่สาวแล้วก็มีแม่
แม่อายุหกสิบแปดก็ป่วยหลายโรค
เป็นโรคเกาด้วยปวดเข่าขวาด้วยเดินไม่ค่อยสะดวก
แม่ของนายจิตกรเนี่ยพอรู้ข่าวทำใจไม่ได้

นี่น้าชายนะครับน้าชายยืนยันว่าหลานชาย
ไม่ใช่คนเกเรหาเรื่องใครนะครับ
ตอนนี้ติดใจมากนะในเรื่องของผู้ก่อเหตุ
ที่เป็นตำรวจ แล้วก็ยังพกปืนเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ย
เอาเข้าไปได้ยังไง ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งจัดการให้เต็มที่

ส่วนอาการของคนเจ็บสองคนนะครับ
เราสอบถามไปยังโรงพยาบาลตอนนี้
ในส่วนของในต้อมนะฮะที่ถูกยิงเจ็บเนี่ย
ออกจากห้องผ่าตัดอาการปลอดภัยแล้วอีกคนก็ปลอดภัยนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมา ที่ร้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ตกลงปิดนะฮะคือยังไงก็คงต้องปิดแล้วครับ
จะบอกว่าตรวจแล้วไม่ตรวจแล้วหรือว่าใครพกปืนมาเป็นตำรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่นี่ทางพื้นที่เขาบอกต้องปิดเอาไว้ก่อนนะครับ
เราก็พยายามสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ ชาวบ้านบอกเมื่อคืนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เพราะมันก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
ความจริงแล้วเนี่ยความประพฤติก็ถือว่าเรียบร้อย
แต่เมื่อก่อเหตุแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดี
ยิ่งเป็นตำรวจต้องยิ่งดำเนินคดีแบบโทษต้องหนักเป็นสองเท่า
ตอนนี้สั่งให้ทางพื้นที่เนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะผู้ต้องหามีปืนไปด้วยมีเสื้อเกราะกันกระสุนด้วย

ใช่ค่ะยังจับตัวไม่ได้นะคะ
เพราะตามข้อมูลเนี่ยจ่าเบิร์ตนี่เขาเคย อยู่ชายแดนใต้มาก่อน
แล้วก็ย้ายกลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดตรัง

ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดชำนาญพื้นที่ด้านชายแดนใต้อาจจะหลบหนีไปแล้วหรือเปล่า